ที่แพร่มันมีเหตุการณ์คนร้ายบุกขึ้นไปชิงทรัพย์ที่บ้านหลังหนึ่ง
ซึ่งมีแม่ลูกคู่หนึ่งเขาอยู่ภายในบ้าน
คนร้ายแทงแม่จนเสียชีวิต

คือภาพนี้เป็นภาพตำรวจเขาเข้าปิดล้อมบ้านหลังนี้

แล้วก็ให้คนร้ายนั้นมอบตัวซะ

ผลตำรวจตรีนัทธวุฒิภาคภูมินะฮะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรที่แพร่
แล้วก็พันธุ์ตำรวจเอกณมรินวันนมณี

ได้รับการประสานจากทางด้านของนายองค์อาจ
เกลี้ยงดีอายุห้าสิบเอ็ดซึ่งเป็นลุง
เป็นลุงของใครเป็นลุงของผู้ต้องหา

อายุยี่สิบเก้าปีหรือว่าในท็อปนี่ฮะ

ชนชนกอายุห้าสิบเอ็ดปี
จนเสียชีวิตแล้วก็ไปแทง
นางสาวกัญญาวีซึ่งเป็นลูก

ต้องพาไปรักษากันก่อน

ญาติพาตัวท็อปมอบตัวกับตำรวจ

แล้วก็พยายามฆ่าผู้อื่นมีหมายจับนี้

อาจจะหนีไปหรืออะไรยังไงญาติก็เลยพาไป

ที่สพเมืองแพร่แล้วก็เตรียมฝาก
ขังที่ศาลนะฮะในวันนี้

ว่าตัวเองนั้นเป็นคนลงมือทำอะไรอย่างไรบ้าง

ขึ้นไปตามหาในป่าก็ไม่เจอกลับมาก็ไม่เจอแต่ญาติโทรว่าเอ้ยเนี่ยท็อปมันกลับมาที่บ้านแล้วก็เลยเดินทางกลับไปที่บ้านแล้วก็ไปคุยกับท็อปเพื่อพาท็อปมอบตัวนะฮะส่วนการหลบซ่อนตัวเขาบอกว่าเขาซ่อนตัว
นอนแช่น้ำอยู่ในลำน้ำยม

ตั้งใจจะมอบตัวเพราะอะไรเขากลัวจะถูกวิสามัน

คุณลุงของผู้ก่อเหตุนะครับ

ลบอยู่ข้างน้ำยมบนเนาะนอนแช่น้ำอยู่บนกะ นอนแช่น้ำเลยเหรอทำไมเราถึงรู้ว่าเขาต้องไปแถวนั้นทำไมถึงไปเจอเขา

ลุงมาได้ครอบครัวไงถ้ามาคนเดียวเกิดไม่
รู้ว่าอะไรเป็นอะไร พอลุงไปหาปุ๊บก็ออกมาด้วยเลย อะนี่ก็เป็นแบบคุณย่านะ

ตัวอย่างไรก็ตามนอกจากรับโทษโทษแห่งกรรมแล้วเนี่ยก็รับโทษทันตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ